สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
ที่คราวนี้นะคะกลับมาสร้างความสนุกสนานอีกครั้งในรูปแบบของละครเวทีมิวสิคัล
ซึ่งเหล่านักแสดงนำค่ะก็ได้มีการจัดโชว์เรียกน้ำย่อยให้เราได้ติดตามกันก่อนด้วยค่ะ
จัดโชว์อย่างเต็มรูปแบบให้บรรดาสื่อมวลชนได้ชมกันก่อนวันแสดงจริงค่ะ

หลังจากเคยสร้างเป็นละครและโด่งดังทางโทรทัศน์มาแล้วนะคะ
โดยครั้งนี้ค่ะยังเป็นการฟิตติ้งชุดของเหล่านักแสดงนำ
ทั้งชายชาตโยดม แคทคัทริยา ลูกว่าพิจิกา อีฟพุทธิดาและอีกมากมายค่ะ
ซึ่งผู้จัดผู้กำกับและเหล่านักแสดงได้เผยว่า
คอละครเวทีจะได้พบกับเนื้อหาสาระเรื่องราว

ทั้งเรื่องของแสงสีเสียงของละครเวทีเรื่องนี้

อยากให้ทุกคนมาร่วมชมความสนุกสนานแบบครบรถกันด้วยค่ะ
จะเป็นละครเวทีที่มีรสชาติ เยอะอะค่ะคือจะเป็นทั้ง comedy ทั้งดราม่า
แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะท้อนชีวิตสาวโสด
เรื่องราวมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนบ้าง
เพื่อที่จะให้นักแสดงทุกคนที่อยู่ในละครทีวีได้มีบทบาทมากขึ้นในละครเวทีด้วย
เพลงจะเทไปทางเป็นเพลงป๊อปนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะก็เป็นเพลงที่ฟังง่ายเข้าใจง่าย
พอได้ฟังครั้งแรกปั๊บก็ติดเลย
ละครจะเล่นสองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม
แค่สิบรอบเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบจอง